สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเป็นประธานในพิธีบวงสวงสังเวยการจัดทำเครื่องสด
ประดับพระจิตกาธานในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เวลาแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ

เป็นประธานในพิธีบวงสวงสังเวยการจัดทำเครื่องสด
ประดับพระจิตกาธานในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในช่วงเวลามหามงคลเลิก
ระหว่างเวลาเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีถึงสิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ในการนี้ทรงเจิมองค์การบวงสวงสังเวยช่างเครื่องสดราชสำนัก
โดยช่างศิลปกรรมผู้ประกอบพิธี
อ่านองค์การบวงสวงและนำกล่าวบทบูชาครูเครื่องสด
จากนั้นทรงพระสุรายที่เครื่องมือ
เครื่องใช้ในการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
และทรงเจิมเทวดาประดับพระจิตกาธาน
สำหรับพิธีบวงสวงสังเวยการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ถือเป็นการเริ่มต้นการทำงานของช่างเครื่องสดราชสำนัก
และตัวแทนช่างฝีมือสี่ภาคกว่า สองร้อย คน
จะร่วมมือกันสร้างสรรค์พระจิตกาธาน
เครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศพระบรมศพพระมหากษัตริย์
จารีดในราชสำนักที่ยึดถือตามโบราณราชประเพณีสืบมา
ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง
ให้แล้วเสร็จก่อนการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้